ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่ปฐุมธานีนะฮะน่าเศร้ามาก
ดาบตำรวจสองนายเดินทางจากชัยนาธจะเข้ากรุงเทพ
มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อคืนนี้ประสบอุบัติเหตุที่ปฐุมธานีรถไปบรร
มุดรถบรรทุกเสาไฟนะฮะไปชนท้ายตรงนั้นนะครับ

เสียชีวิตสองนายนะครับดาบตำรวจอำนาจอ่อนเทียนพบ.
หมู่งานปราบรามสพหันคาจังหวัดชายนาฏ ขับรถกระบะมาช่วงเช้ามืดเมื่อคืนนะฮะ
ออกจากชัยนาธในตีสองจะมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมารับทุนการศึกษาให้กับลูกนะ
ก็มากับเพื่อนตำรวจคือดาบตำรวจปียพัฒน์รัฐจันทร์
เป็นผบหมู่งานปราบรามสพนมะค่าโมที่ชัยนาฏเหมือนกัน
แต่มาถึงปฐุมธานีเนี่ยเป็นจุดกลับรถบนถนนตลิ่งชันสุพรรณ
ช่วงตะบนหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้ว ไปมุดเข้าใต้ท้องรถบรรทุกเสาเข็มนะฮะ
แล้วไปชนเสาไฟฟ้าต่อทำให้เสียชีวิตทั้งสองนายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะฮะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณสักตีสี่
เสียงดังโครมเลยมาดูกันก็พยายามช่วยเหลือเรียกกู้ภัยมาช่วยกันก็ช่วยไม่ทันนะฮะ
ภรรยาของดาบอำนาจ วันนี้ไปติดต่อขอรับศพสามี
บอกว่าสามีออกจากบ้านตอนตีสองจะมารับทุนการศึกษาให้กับลูกชายคนโต
ป่วยเป็นเด็กสมาธิสั้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้เธอบอกเธอเสียเสาหลักของครอบครัวเลย
รับทุนให้ลูกชายค่ะ อ๋อลูกชายเขามีลูกเขามีลูกกี่คนครับ
สองคนค่ะมีลูกสองคนแล้วมันมีรางบอกเหตุอะไรไหมครับ
ตอนที่เขาออกมา ไม่ค่ะมีต้นเดือนเขาเครียด
เรื่องอะไรครับ เรื่องส่วนตัวเขาแหละค่ะ อ๋อมีเรื่องส่วนตัว
แล้วตอนนี้คุณพี่จะทำไงต่อครับการดำเนินชีวิตตอนนี้
ยังไม่รู้เลย ก็คือ ที่คุณพ่อคือเป็นเสาหลักเลย ค่ะ
รถบรรทุกคันนั้นนี่บรรทุกเสาเข็มมาเจ็ดต้นนะฮะ ค่ะ
จากนครปฐมจะไปส่งที่อายุทยาคนขับรถบอกก็ได้ยินเสียงโครมดังหลังรถอะ
มาดูอีกทีก็รถกระบะของตำรวจก็ชนเข้าอย่างจังแล้วส่วนศพของดาบปียพัฒรัฐเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวรอรับศพวันพรุ่งนี้นะครับ